ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ความเห็นใจจากคนอายุน้อยกว่าลูกน้องลูกจ้างจนกลายเป็นความรัก
สุขภาพ ระวังอันตรายจากอัคคีภัย ระวังโรคเก่ากำเริบ มีโรคติดต่อหรือติดเชื้อ มีอาการชาตามปลายประสาท เป็นโรคเกี่ยวกับประสาทรับความรู้สึก
การเงินมีรายได้หลายทางมากขึ้นตามสภาพการงานที่มากขึ้นแต่ก็ยังเก็บออมไม่ได้มีเงินรั่วไหลออกบ่อย
ระวังเรื่องหนี้สินไม่ควรให้ใครยืมเงินแม้จะมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเพราะจะยุ่งยากภายหลัง
การงานจะเกี่ยวข้องกับงานสาธารณประโยชน์งานเพื่อสังคมมากขึ้นจากเดิมผู้ใหญ่ยังให้ความช่วยเหลือหรือมีอิทธิพลต่อการงานอยู่
จะได้หุ้นส่วนหรือผู้ร่วมงานใหม่ที่ถูกใจได้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่องานอย่างมาก